ทีนี้มาดูอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
มีสองคลิปให้ดูเพื่อเตือนใจกันนะคะ
เช้านี้ก่อนออกจากบ้านท่านสติมานะคะ

คุณผู้ชมอุบัติเหตุแรกพาไปดู
รถกระบะค่ะฝ่าไฟแดง
งานนี้เจ็บไปห้ารายไปดูคลิปกันค่ะ
คือตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
กลมสีแดงค่ะรถกระบะเห็นบอกว่าคือรถกระบะเนี่ย
ช่วงระหว่างไฟส้มกับจะไฟแดง
ปกติไฟส้มนี่แปลว่าเริ่มชะลอใช่ไหมให้หยุดใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าคือเขาพยายามเร่งเครื่องให้เลยไฟส้มไป

ติดไฟแดง ถึงว่าคือฝั่งนี้ไฟเขียวแล้วไง
ใช่ นี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ในรถซูซูกิสีส้มซูซูกิสวิปสีส้มนะคะ
มาด้วยกันสามคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนะคะ
ติดอยู่ในซากรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างค่ะ
งัดแงะตัดรถนะคะเพื่อที่จะเอาทั้งสามคนออกมา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ยังไม่หมดนะผู้บาดเจ็บยังมีอีกสองคนค่ะ
คือต้องใช้คำว่าชนวินาทสันตรโรได้ไหม
เพราะว่าประมาณห้าคันนะคะที่รถกระบะคันที่ฝ่าไฟแดงเนี่ยไปชนนะคะ
อีกสองคนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นผู้โดยสารที่มากับรถคันอื่นอื่นค่ะอ่า
อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุคลิปแรกที่ให้ดูกันนะคะ
ส่วนคลิปที่สองเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อน
สักประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา

อาจจะมืดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยวดูก่อนสักพักหนึ่งค่ะ
นั่นน่ะมีรถบรรทุกหกล้อเป็นรถสไลด์รถยกอะคุณ
จอดอยู่ข้างทางแล้วปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งค่ะขับมา
แล้วไปเสยเข้ากับท้ายรถนั่นไง

เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
สภาพศพเนี่ยติดอยู่กับซากรถเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือภายในซอยวัดลาดประดุก
ใกล้กับทางเข้าวัดเต็มรักสามัคคีอำเภอบางบัวทอง

เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นตำรวจสพบางบัวทอง

น่าจะรีบกลับบ้านให้ทันก่อนเคอร์ฟิลล์ไง
ประกอบกับว่าถนนเองก็ค่อนข้างมืด
ก็เลยทำให้มองไม่เห็นรถสไลด์ที่จอดอยู่ข้างทาง
ก็เลยกลายเป็นเรื่องสลดขึ้นค่ะ